แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิงค่ะ สวัสดีค่ะ

เช้านี้จะเจอกับเชอรี่แล้วก็ใบตองเช่นเคยพร้อมกับข่าวที่
พอไม่ต้องซีดปากเล่าเลยละกัน
สำหรับข่าวแรกนะคะเรื่องของวุ้นเส้นแล้วก็ชาคริส
หลายคนเปิดประเด็นเมาส์ว่าเออคู่นี้แอบไปย่องไปหย่ามาเรียบร้อยแล้ว
จริงไม่จริงจัดมาซิว่ายังไงค่ะ
คู่นี้ดูเหมือนละหองระแหงจริงนะมันมีกลิ่นจริง

แยกเตียงกันนอนแต่ไม่รู้ว่าแยกบ้านกันอยู่หรือเปล่า

แยกเตียงก็คงแยกบ้านแหละ

เตียงหักของคู่หวานวุ้นเส้นวิริธิพาแล้วก็ชาคริสแย้มนาม
ลงในอินสตราแกรมส่วนตัวเหมือนเป็นการบอกในว่า
คู่นี้เขายังรักกันดีไม่ได้เตียงหงเตียงหักนะคะ
แต่มันยังมีเว็บดังปล่อยข่าวเมาส์แรงออกมาบอกว่า
อีกไม่นานคู่นี้เตรียมจะเซ็นใบหย่าแล้ว

พร้อมนะคะคอนเฟิร์มมาด้วยว่า
จริงทั้งคู่เลิกรากันไปแล้วด้วย
แต่พยายามปิดข่าวอยู่เออ

ชาคริสเนี่ยโอ้โหไม่ทิ้งลายเดิม
หรอ เออไม่ใช่เรื่องเจ้าชู้นะ

ดื่มทีดื่มหนักจนทะเลาะกันถึงขั้นลงไม้ลงมือกับวุ้นเส้น

ล่าสุดนี้นะคะคุณวุ้นเส้นเขาก็เปิดปากเคลียร์ข่าวเช้า
ยืนยันเลยบอกว่าเธอไม่ได้เตรียมหย่า
อย่างที่มีข่าวลือเกิดขึ้น
ส่วนภาพรอยฟกช้ำนั้นเกิดจากอะไรเอาวุ้นเส้นเล่าเองสิ
จริงนานาไม่อยู่นะนานา
ตอนนั้นไปต่างประเทศค่ะแล้วก็เพื่อนลง
เพื่อนเพื่อนที่ไปกินข้าวด้วยกันเขาก็เหมือนแบบแอบถ่าย
แล้วก็ลงเฉยไม่ได้คิดอะไรเลย

เพราะว่าเราก็เจอกันกินข้าวที่ร้านตลอด

เพื่อนวุ้นก็ไม่ได้สนิทกับพี่คริสมากอะไรอย่างนี้

ถ้าข่าวลือหรือว่าข่าวที่เขาเขียนขึ้นมาเอง

แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเจอกันก็จะอัปเดตให้ฟังว่าเป็นยังไงแล้ว ยังเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ก็ยืนยันว่าแบบยังเหมือนเดิม
ทุกอย่างค่ะ จริงๆความสัมพันธ์ก็ปกติแล้วค่ะ ตอนนี้
มันก็เหมือนกับแบบว่าเขาก็พยายามเราก็พยายามทั้งคู่อะไรอย่างนี้
ก็มันก็ต้องใช้เวลากันไปอย่างนี้แหละ ไม่ล่าสุดอะไปถ่าย เอ็ม วี โดนทำร้ายร่างกาย
มันมีฉากที่แบบต้องแบบมีเชือกรัดข้อมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมันก็เลยเป็นรอย แล้ววันนั้นถ่ายรูป
ปลงไอจีพอดีแล้วก็เขาคงเห็นรอยที่แขนแต่จริงๆมันมา
จากการทำงานพี่คิดไม่ได้ทำ มันตีเป็นเรื่องนั้นไปอะค่ะพี่ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้วุ้นวุ้นค่อนข้างแบบเฉยๆกับข่าวมากเลย
เพราะว่าตอนนี้ใครจะแบบมโนเป็นยังไงก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งจริงวุ้นว่าสุดท้ายแล้วคนที่รู้ดีที่สุดก็คือวุ้นกับพี่คริสสองคน
เพราะว่าเพราะว่าคนอื่น ไม่มีทางรู้อะ
เขาไม่ได้มาอยู่ใต้เตียงเรานะคะ
เขาไม่รู้ ไม่มีใครอยู่ใต้เตียงทั้งนั้นอยู่กันสองคน
ไม่ได้อยู่ใต้เตียงนะคะบนเตียงอยู่กันสองคน

แล้วก็ต้องบอกเลยว่ารอยฟกช้ำที่เกิดขึ้นเกิดจากการถ่ายละคร
มีเชือกมัดอยู่แต่คือรอยโป๊กมันก็จินตนาการได้จริง

ในเพจดัง เออ เขาก็อาจจะมีการแบบ
เพจดังที่วิจารณ์ดาราเนี่ยเขาก็มาวิเคราะห์กันนะ

ไปขุดมาว่าเออหรือว่าวุ้นเส้นเขาเป็นสาวไฮโซ
ซึ่งมันเป็นลายแบบสายพันอย่างนี้
ใช่อาจจะเป็นรอยแบบพอดี
แต่ก็วุ้นเส้นเฉลยไปแล้วแหละว่าเป็นรอยเชือกรัดนะคะ
ถ่ายละครมาส่วนว่าเรื่องหย่าไม่ได้หย่านะจ๊ะ

เร็วนี้เขาจะควงกันไปสวีทที่ญี่ปุ่นด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราติดตามภาพความหวานสวีทของทั้งคู่
เชื่อว่าเดี๋ยวก็มีออกสื่อมาให้ได้ติดตามกัน
สยบข่าวลือได้อย่างแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ